เห็นเลยนายจ้างเพิ่งจะซื้อมอเตอร์ไซค์มาใหม่ป้ายแดงเชียว

ขโมยกุญแจรถมอเตอร์ไซค์เอารถนายจ้างขี่หนีไปเลยค่ะ
แต่ปรากฏว่าไปไม่ได้ไกลนะคะ
รถจักรยานยนต์คันนี้ดันไปเสียหลักตกสะพานเสียชีวิตเลยค่ะ

ถูกเนี่ยค่ะตำรวจสนตลิ่งชันได้รับแจ้งมานะคะว่า
พบผู้เสียชีวิตอยู่บนเกาะกลางคู่ขนาน
ถนนบรมราชชนนานีใต้สะพานลอยฟ้าฝั่งขาออก
ใกล้กับปากซอยบรมราชชนนานีหกสิบสาม
ก็ไปตรวจสอบพร้อมกับมูลนิธิป่อเต็กตึงล่ะค่ะ
จริงตอนแรกที่เกิดอุบัติเหตุหาศพเขาไม่เจอนะ
เพราะว่าเขาไปตกอยู่ตรงพุ่มไม้ในเกาะกลางถนนนะคะ
เป็นผู้ชายอายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบปี
นอนเสียชีวิตอยู่โอ้โหคุณและสภาพศพนะ
ช่วงบริเวณหน้าท้องเนี่ยมีรอยฉีกขาดเป็นทางยาวเลยค่ะ
ลักษณะคือเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวัน
ในตัวไม่พบหลักฐานอะไรเลยนอกจากมือถือหนึ่งเครื่อง
ปรากฏว่าเช้าวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมค่ะ
ตำรวจสนตลิ่งชันเนี่ยเขาได้รับแจ้งมาว่ามีอุบัติเหตุ
มอเตอร์ไซค์เสียหลักบนสะพานยูเทิร์นเกือกม้า

แต่พอมาถึงเนี่ยเห็นแค่มอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
เอียงกระเท่เร่อยู่ที่พื้นนะคะลักษณะก็มีการเฉียวชนอะนะ

ก็เลยคิดว่าอาจจะหนีหรือเปล่าหรืออย่างไร
ก็เลยเอารถมาเก็บไว้ที่โรงพัก
จากนั้นนางอรชากลุ่มรำวัยสามสิบหกปีก็มาที่โรงพักบอกว่า
ผู้ตายเป็นชาวพม่าชื่อว่านายสายซออายุยี่สิบสองปีค่ะ
หายตัวไปตั้งแต่เช้ามืดวันที่ยี่สิบห้าแล้ว
เป็นลูกจ้างทำงานรับส่งของเพิ่งจะทำมาได้หกเดือนเอง
คือหลังจากที่เอาเจอรถเจออุบัติเหตุเอารถไปเก็บแล้วเนี่ย

ทีนี้พอไปดูกล้องวงจรปิดที่บริษัทจับภาพได้ค่ะ
ก็เป็นภาพที่นายสายซอผู้ตายเนี่ย
แอบขึ้นไปเอากุญแจรถมอเตอร์ไซค์ที่นายจ้างเขาเพิ่งจะซื้อมาใหม่เลย
ซึ่งเธอก็ไปแจ้งความไว้ที่สอนอธรรมศาลาแล้วว่า
มอเตอร์ไซค์หายไปพร้อมกับลูกจ้างคนนี้
เบื้องต้นตำรวจก็เลยสันนิษฐานนะคะว่า
นายไซซอลเนี่ยคงจะแอบเอามอเตอร์ไซค์นายจ้างออกไปขี่
แล้วก็ประสบอุบัติเหตุร่วงลงมาจากสะพานยูเทิร์นเกือกม้าจนเสียชีวิต
แล้ววันเกิดเหตุนะคะฝนมันดันตกหนักไง
แถมช่วงสายของวันก่อน
มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อมของสำนักงานเขตตลิ่งชัน
มาตัดแต่งต้นไม้ถึงจะได้เจอศพ

จมอยู่ในกองพุ่มไม้ที่เกาะกลางถนนนั่นแหละ
มวยรถป้ายแดงกรรมก็ป้ายแดงเลยนะ
ติดจรวดสดร้อนเลยค่ะ